มาดูกันต่อค่ะกับข่าวนี้นะคะข่าวที่อาจจะสะเทือนแวดวงนักดนตรีเพื่อชีวิตคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่ามีข่าวลืออีกระรอกย้ำว่าเป็นข่าวลือคุณผู้ชม
ลือกันไปนะคะว่าวงดนตรีเพื่อชีวิตระดับตำนานอย่างคาราบาวเนี่ยอาจจะพักวงชั่วคราวอีกครั้ง
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ โควิดเอ่ยนะคะแล้วก็เรื่องของอุดมการณ์นะคะของสมาชิกในวงที่ไม่ตรงกัน อะไรคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าพี่เทียรี่โพสต์เมื่อแบบนานมาแล้วคุณผู้ชมนะคะ
ลือกันไปสารพัดคุณผู้ชมจนล่าสุดเนี่ยเมื่อเช้านี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐได้เจอพี่เทียรี่เมฆวัฒนาค่ะ
หนึ่งในสมาชิกของวงคาราบาลค่ะเขามาออกรายการที่รายการช่องเราเนาะนะคะ
ตัวแจงชัดเลยคุณผู้ชมที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยข่าวลือทั้งเพ
วงจะแตกได้ยังไงนะคะ เพราะว่าน้าแอดคาราบาวเนี่ยเพิ่งรวมวงซ้อมคอนเสิร์ตใหญ่
ก็บอกว่าเดี๋ยวหมดโควิดเดี๋ยวกลับมาทำเพลงแน่นอน
ทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยแฟนคิดถึงได้หายคิดถึงนะคะ
แต่ว่าตอนนี้อย่างที่ทราบสถานการณ์มันลูกผีลูกคนเนาะ
ก็เลยเอาไว้ก่อนค่ะใช่นะคะตอนนี้ค่ะถ้าอยากฟังค่ะ
ฟังซิงเกิ้ลเดี่ยวของพี่เทียรี่ชื่อเพลงนี้เหมาะกับพี่แจ๊กกะลีนมาก

ก็ช่วงนี้ก็ตอนนี้ก็ยังครับแล้วก็สำหรับตัวผมเองเนี่ย
เพลงที่แต่งเพลงสุดท้ายที่เพิ่งออกไปเนี่ย
ชื่อเขาเป็นหญิงเธอเป็นชาย
จริงแล้วที่ตั้งใจแต่งเพลงนี้เพราะว่าเพื่อสำหรับคนที่ไม่ตรงสภาพเพศ
ซึ่งผมใช้คำว่าอย่างตอนผมใช้คำว่า
หมดเวลาของโลกโบราณน่าจะหมดเวลาเสียที
คนมีอิสรภาพในการที่จะเลือกวิถีชีวิตของตนเอง
ให้พี่ได้ฝากถึงแฟนคาราบาลหน่อยไหมคะ

เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับให้
ให้โควิดมันผ่านไปสักนิดนึงแล้วก็
เดี๋ยวก็ต้องเจอกันอยู่แล้วบนเวทีอย่างแน่นอนนะครับ

แต่อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพี่เทียรี่
นั่นก็คือการผลักดันลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
น้องเจสซี่เมฆวัฒนาคนนี้คุณผู้ชมนะคะ
คือเขาอยากให้เป็นนักร้องนักดนตรีตามรอยคุณพ่อค่ะ
โดยก่อนหน้านี้คุณผู้ชมเห็นหล่อวัยรุ่นแบบนี้
เจสซี่เพิ่งหนีทางโลกไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าสิบวัน
คนคิดว่าบวชไปแล้วค่ะ
ส่วนพี่เทียรี่เองช่วงโควิดที่ผ่านมา
งูนั่งสมาธิฝึกจิตอยู่บ้าน
ถือเป็นวิถีใหม่ของคนดนตรีเพื่อชีวิตยุคนี้เลยค่ะ
บวชเข้าไปนั่งสมาธิประมาณสิบวัน
ก็ไม่มีมือถือไม่มีโทรทัศน์ไม่มีอะไรห้ามพูดอะไรอย่างนี้

ส่วนใหญ่ผมก็นั่งสมาธิอยู่ที่บ้านบ้างอยู่แล้วครับ ครับ ทำเป็นเรื่องปกติ แหมเห็นพี่เทอรี่แบบนี้เพื่อชีวิต
ครับทำเป็นเรื่องปกติ